อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็ต้องฝากไว้นะ
ใครที่มีเพื่อนที่ทำงานแล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
บางทีถ้าเกิดไม่เข้าใจกันถึงขั้นกับฆ่ากันก็มีเหมือนกัน
อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้มีสองคนเป็นเพื่อนกันคุณผู้ชม
เพื่อนรุ่นพี่กับรุ่นน้องทำงานด้วยกัน
รุ่นน้องเขาบอกว่าพูดจาไม่เข้าหูกวน
มีปัญหาหลายเรื่องรุ่นพี่ไม่พอใจแทงเลยครับ
เสียชีวิตสุดท้ายถูกจับตัววันนี้ก็นำแผน
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ
คนนี้แหละครับถูกตำรวจภูทรพานทองจังหวัดชนบุรี
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุใช้มีดแทงนายสิทธิพลพลดงนอกอายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นช่างเดินท่อประปา
เสียชีวิตเลยนะครับขณะที่นอนหลับอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งริมถนนสุขประยูนหมู่ห้าตำบลหนองตำลึง
โดยเหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับก่อนจะติดต่อขอมอบตัวเอง
หลังจากนี้กบดานที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็มีการนั่งดื่มสุรากันอยู่หน้าห้องของผู้ตายผู้ตายนอนหลับอยู่
โมโหครับสุดท้ายเมาก็เอามีดนี่แหละมีดปลายแหลมไปจ้วงแทงกลางอกแล้วก็ทิ้งมีดเอาไว้หลบหนีไป
สาเหตุเขาบอกว่าเขาโมโหผู้
ตายก็คือทะเลาะกันหลายเรื่องแล้วครับพร้อมขอโท
ษพ่อแม่ของผู้ตายด้วยยอมรับโทษแล้วก็ความผิดที่ก่อเอาไว้ด้วย
ขณะที่นายชัยวัดพลดงนอกอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่าเสียใจมากครับ
ต้องสูญเสียลูกชายไปพร้อมฝากทุกคนบอกว่าต้องมีสติ
คิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วมาคิดได้ภายหลังแบบผู้ก่อเหตุ
รู้สึกก็เสียใจมากเลยครับพูดผมพูดอะไรไม่ออกเลยครับ
แค้นใจครับ ก็อโหสิกรรมให้อยู่ครับ
ก็ มามอบตัว ก็ฝากเตือนนะครับให้คิดคิดก่อนทำ
น่าจะทำแล้วมาคิดนะครับ ว่าทำลงไปแล้วมันคุ้มไหม
กับการที่เราไปอยู่ในจุดสูงตรงนั้น ขอฝากด้วยครับ
หลังทำแผนเสร็จผู้ต้องหาก็ถูกคุมตัวเลยครับ
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็โดนข้อหานักแล้วครับ
ฆ่าคนตายโดยเจตนา